วันนี้มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นกับเครื่องบิน
เป็นเที่ยวบินปารีสฝรั่งเศสมายังประเทศไทยนะครับ
ถูกรถขนอาหารของสนามบินไปเฉียวชนที่บริเวณปีก
ทำให้ต้องยกเลิกเที่ยวบินกระทันหัน

มีผู้จัดการดาราชื่อดังอย่างเอสุปชัยรวมอยู่ด้วยนะครับ

เป็นข่าวสะเทือนขวัญนักท่องเที่ยวทันที
เกิดอุบัติเหตุบริเวณลานจอดเครื่องบิน
ช่วงก่อนออกเดินทางเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
โดยรายงานข่าวแจ้งว่าแอร์บัสถูกรถขนอาหาร

เฉียวชนบริเวณปีกด้านหน้าจนได้รับความเสียหาย
ซึ่งเดิมมีกำหนดจะออกเดินทางจากสนามบินเชอร์เดโก
ในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีเวลาท้องถิ่น
ส่งผลให้การบินไทยต้องประกาศยกเลิกเที่ยวบิน
ซึ่งมีผู้โดยสารกว่า สี่ร้อย คนในวันและเวลาดังกล่าว
เพื่อประสานให้ฝ่ายซ่อมบำรุงเข้ามาซ่อม
และตรวจเช็คความปลอดภัย

มีผู้จัดการดาราดังเอสุภาชัยได้เดินทางมาด้วย

พร้อมระบุว่าจากสาเหตุดังกล่าว
ทำให้ตัวเองต้องเลื่อนการบินไปเจ็ดชั่วโมง
และกลับเข้าเมืองมาหาคุณอ้ำพัชราภาอีกครั้ง
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังเอสุภาชัย
แอปพลิเคชันไลน์ได้ข้อมูลว่า
เพิ่งได้ไฟล์ทเดินทางกลับเมืองไทย
ตอนแรกก็ตกใจไม่เชื่อว่ารถยนต์จะไปชนเครื่องบินได้
ซึ่งกว่าจะได้ตัวกลับต้องซื้อเองหาโรงแรมนอนเอง
โดยก่อนขึ้นเครื่องก็ยังมีผู้โดยสารคนไทย
ตกค้างอยู่หน้าเคาน์เตอร์อีกเกือบร้อยคน
แต่พนักงานการบินไทยก็พยายามเคลียร์ให้
ทางด้านคุณอ้ำพัชราภาไม่ได้กลับมาด้วยตามที่เป็นข่าว
ขณะที่เรืออากาศเอกปรารถนาพัฒนาสิริ
ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายความปลอดภัยความมั่นคง
และมาตรฐานการบินบริษัทการบินไทย

เครื่องบินลำดังกล่าวจอดอยู่ในลานจอด

ได้มีรถขนอาหารของบริษัทเซอร์แวร์
ที่กำลังจะนำอาหารโหลดขึ้นเครื่องบิน
ชนที่พื้นผิวบริเวณปีกด้านขวาของเครื่องบิน

จึงจำเป็นต้องยกเลิกเที่ยวบินดังกล่าว

โดยคาดว่าจะใช้เวลาซ่อมแซมประมาณสองวัน
รวมถึงได้โอนย้ายผู้โดยสารบางส่วน

และนำผู้โดยสารที่เหลือเข้าพักที่โรงแรม
โดยรายงานข่าวยืนยันว่าคุณเอสุปชัย

เวลาบ่ายโมงตามเวลาท้องถิ่นกรุงปารีส

เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีของวันพรุ่งนี้
ซื้อตั๋วใหม่เลยค่ะดีที่สุดได้กลับชั
ได้กลับแล้ว
ครับ ได้กลับ

นี่ค่ะ ถึงประเทศไทยแน่นอนแล้วค่ะ
มีสิ่งที่ไม่ดีก็น่าจะมีอะไรดีๆอยู่บ้างนะคะ